ยังต่อกันที่เรื่องของสลากินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่นะคะ

ผู้ค้าสลากที่ร้อยเอ็ดนำเรื่องที่เกิดขึ้น
เขาบอกว่าเขาตกเป็นผู้เสียหายเพราะเขาโดนหลอกค่ะ
กว่าล้านบาทนะคะถามว่าเอ๊ะถูกหลอกได้ยังไง
วิธีการหลอกของมิจฉาชีพกลุ่มนี้เป็นยังไง

คนที่ตกเป็นผู้เสียหายเนี่ยเสื้อดำเนี่ยนะคะ
ชื่อว่านางสาวสุพิษรากลิ่นหอม
เป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ตกเป็นหนึ่งในผู้เสียหายสุดท้ายตัดสินใจ
บอกว่าจะไม่ทนแล้วนะเพราะถูกหลอกมาเยอะเจ็บมาเยอะค่ะ
เดินทางไปร้องเรียนที่กองสลากค่ะ
เธอบอกว่าเธอสูญเงินรวมกับพวกกว่า หกร้อยสามสิบหก ล้านบาท
เราถามค่ะว่าเอ๊ะไปถูกหลอกได้ยังไงนี่นี่โชว์หลักฐานแบบนี้นะคะ
ผู้เสียหายก็คือคุณสุพิษราเนี่ยเล่าบอกว่า
เมื่อสักประมาณเดือนกันยายน สองพันห้า
มีญาติเนี่ยแนะนำให้รู้จักกับนายสุพัฒพลอิมมะนัน
หรือนายเอ็มอันนี้ชื่อเดิมของเขานะ
แต่ว่าต่อมาเปลี่ยนชื่อและเปลี่ยนนามสกุลด้วยค่ะ
ชื่อใหม่แต่หน้าเดิมและนิสัยเหมือนเดิมนะคะ

ชื่อใหม่คือนายอักษกรกุลยาอรกฎ
เปลี่ยนชื่อยากให้ดิฉันอ่านยากไปด้วยเนี่ยนะคะ ค่ะ

ในเอ็มเป็นเจ้าหน้าที่จัดการกองสลาก๒
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
กับพวกค่ะเธอบอกว่าชักชวนให้ลงทุนซื้อลอตเตอรี่
ในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด
ถูกกว่าฉบับละ หนึ่งถึงสอง บาทต่อฉบับ ค่ะ

อ่าคือเรื่องของเรื่องไปหลอกเขาถูกไหม
ใช่เธอตัดสินใจนะคะผู้เสียหาย
นำรูปถ่ายการพิมพ์สลากินแบ่งรัฐบาลที่กองสลาก
แล้วก็บัตรพนักงานของกองสลากของนายเอ็ม

แล้วก็การจ่ายเงินผ่านธนาคารในนามกองสลาก

ให้จ่ายเงินผ่านบัญชีของกองสลาก

สุดท้ายแล้วเธอก็เลยมาแจ้งแบบนี้นะคะ
เล่าต่อบอกว่าเธอกับครอบครัวลงขันครั้งแรก
นำเงินสิบห้าล้านบาท
ล้านบาทไปซื้อลอตเตอรี่จำนวน สองพัน เล่ม
จากนายเอ็มตอนแรกก็ได้จริงแหละค่ะ
แล้วก็นำไปปล่อยต่อให้กับยี่ปั๊วซาปั๊ว
แม่ค้าพ่อค้าลอตเตอรี่เพื่อนำทำกำไร
คือกินส่วนต่างนะจากนั้นก็ซื้อขายกับนายเอ็มเนี่ยมาตลอดค่ะ
เรื่องมันมาแดงสักประมาณปลายเดือนมีนาคม สองพัน
มีเพื่อนกับคนรู้จักในจังหวัดเลยแล้วก็จังหวัดร้อยเอ็ด
นำเงินมาขอร่วมลงทุนด้วย
เอาล่ะเอ้ยมันได้นี่หว่าได้จริงนี่
ตั้งกี่คนอะ เออมาร่วมลงทุนด้วยสิบหกคน
จ่ายเงินไปเนี่ยหกร้อยสามสิบหกล้านบาท
มาเลยนะทุนตั้งต้นเริ่มเยอะขึ้นค่ะ

แต่กลับไม่ได้ลอตเตอรี่ตามที่สั่งจ่าย
แต่กลับไม่ได้ลอตเตอรี่ตามที่มีการจ่ายเงินไปแล้ว
จึงไปแจ้งความเมื่อเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คือปีที่แล้ว
ให้ดำเนินคดีกับนายเอ็มรวมกับพวกสิบหกคน
กับหนึ่งบริษัทเขาตั้งเป็นบริษัทเลยนะ
ในข้อหาช่อกงประชาชน
แต่คุณขาจนแล้วจนรอดเวลาผ่านไปเก้าเดือน

เขาก็เลยเอาล่ะตัดสินใจในเมื่อไปแจ้งความ
ไปที่โรงพักตำรวจไม่ทำอะไร
ผู้เสียหายบอกด้วยว่าหลังจากนั้น
ก็เลยเดินทางมาพร้อมกับทนายความ
แล้วอีกทางหนึ่งก็คือมาร้องกับสื่อมวลชนนะคะ
เมื่อวานนี้นะคะพนักงานสอบสวนกองคดีธุรการเงินนอกระบบ
กรมสอบสวนคดีพิเศษได้ออกหมายเรียก
ผู้เสียหายไปให้ปากคำเป็นครั้งแรก
เพื่อไปตรวจสอบเรื่องของพยานหลักฐานต่าง

แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ต้องมีการรายงานผลให้ผู้บังคับบัญชาทราบ
แล้วก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการพิจารณาว่า
คดีนี้จะสามารถรับเป็นคดีพิเศษได้หรือไม่
ถามว่าทำไมต้องอยากให้เป็นคดีพิเศษ
เพราะว่ากระบวนการการทำงานมันจะรวดเร็วกว่า
คุณผู้ชมครับก็ติดตามข่าวสารกันมาจนถึงเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที
นะครับย้ำกันตรงนี้ว่าชอบข่าวไหนส่งข้อความไลน์มา
พร้อมกับดูอยู่ที่จังหวัดไหนและหมายเลขโทรศัพท์ด้วย
เพื่อลุ้นเป็นผู้โชคดีรับของรางวัลจากเราในวันนี้นะครับ